แต่ว่าการที่จะเลือกใช้และเลือกสื่อสารเนี่ย

แต่ว่าคนพารถทัวร์ไปจอด
รถทัวร์ไปคว่ำก็เยอะครับ

โอ้โห คนมาวิภาควิจารณ์มันเหมาะสมหรือเปล่า
หลวงพี่แสดงเองถ่ายเองแล้วเอาคลิปนี้โพสต์เองด้วยนะครับ
ท่านก็เลยเปลี่ยนสถานะบัญชีเป็นส่วนตัว
ชาวเน็ตก็เข้าไปดูไม่ได้แต่โอ้โหเรสเก่าเขาวัยทายาท

ไวครับไวเซฟเอาไว้ได้แล้วไปโพสต์ต่อในทวิตเตอร์
สำหรับชาวเน็ตที่เห็นคลิปส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสบายใจ
เพราะว่ามีการนำคลิปซ้อนของเป็นนักศึกษาสาว
เต้นในลักษณะยั่วยวนเนี่ยนะครับมาซ้อนกับท่านที่นั่งสมาธิอยู่
โอเคล่ะแม้ว่าจะไม่ได้เต้นจริงแต่หลายคนบอกว่า
มันเป็นคอนเทนต์ที่แหม่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมเห็นว่ายังไงก็สุดแท้แต่ท่านครับ